คุณผู้ชมครับบ้านทรงไทยอายุกว่าร้อยปีพังถล่มลงมา
มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับเสาบ้านครับ ไปทับหัวคุณยายอายุแปดสิบแปดอืม ค่ะ
คือท่านพิการทางการได้ยินอยู่แล้วด้วย นอนอยู่บ้านคนเดียวเสียชีวิตครับ
คาดว่าเกิดจากฝนตกหนักเมื่อคืนที่ผ่านมาดูสิครับพังถล่มหมดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันนี้นะครับเวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจสพบังจักรครับกับเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลวิเศษชายชาญ
แล้วก็อาสาสมัครป่อเต็กตึงเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุที่ตะบนบางจักร
อำเภอวิเศษชายชาจังหวัดอ่างทองนี่คือบ้านทรงไทยอายุกว่าร้อยปีครับ
พังถล่มลงมา เสาบ้านที่เป็นไม้เนี่ยหล่นมาทับศีรษะของนะครับ
นางลิ้นจี่โพทองอายุแปดสิบแปดคือทับระหว่างหัวกับคอเลยนะ
สภาพท่านนอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่บนที่นอนครับมีชาวบ้านมาช่วยเก็บหลังคากระเบื้องออก
ข้าวของกระจัดกระจายเสียหายเยอะเลย นางสาวเอมออนปิ่นวิเศษท่านผู้ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบ
เล่าบอกว่าช่วงเช้ามีพระออกมาบินทบาทนะครับ
มาเห็นเข้าก็เลยประสานเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบครับ
สาเหตุอาจจะเป็นเพราะฝนที่ตกหนักเมื่อคืนทำให้หลังคาเนี่ยมันพังถล่มลงมา
นายกลมพวงลำเจียกอายุแปดสิบห้าครับน้องชายของยายลิ้นจี่เล่าบอกว่า
พี่สาวอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวนะ บ้านเนี่ยเก่าแก่ร้อยกว่าปี
ตั้งแต่รุ่นแม่รุ่นกงนู่นน่ะ ปกติก็จะเอาข้าว
เอาอาหารมาให้พี่สาวทุกวันซึ่งพี่สาวเนี่ย
พิการทางหูนะครับท่านไม่ได้ยินนะครับแต่ร่างกายแข็งแรงดี
แต่ยอมรับว่าบ้านหลังนี้มันเก่ามันผูแล้วจริงครับ
วันตรงวันก็มาดูวันตรงวันก็มาซื้อกับข้าวมา
ได้หุงข้าวกินเองได้อะไรได้แข็งแรงผมยังว่า
ผมยังบอกเลยผมจะตายก่อนเขาด้วยซ้ำไป ไม่นึกก็ไม่นึกไม่ฝันเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์เกิดอย่างนี้
ภัยและกู้ภัยที่เขาประสบเหตุเขาสันนิษฐานว่ายังไง
เขาบอกว่าหลังจากพายุฝนมันกระหน่ำประกอบกับบ้านมีอายุเก่าแก่มาก
สภาพก็ผูกก็พัง มันน่าจะอุ้มน้ำเอาไว้ล่ะ
พออุ้มน้ำอุ้มน้ำไอ้โครงหลังคาบ้านมันพังถล่มลงมาทับยายลิ้นจี่เสียชีวิตครับ
ครอบครัวไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตนะครับแล้วก็นำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดสายยึดต่อไปครับ